เอาละค่ะ มาดูเรื่องภารกิจนายกรัฐมนตรีวันนี้บ้างนะคะ
ได้เลิกขึ้นรถประจำตำแหน่งคันใหม่หลายคนถามว่าทะเบียนล่ะคะ
โอ้โหวันนี้มีคนถามทั้งวันครับว่า สำคัญมาก
สี่กตสองเก้านะคะ ก็เข้าไปปฏิบัติภารกิจที่ทำเนียบรัฐบาลในช่วงเช้าครับ
ส่วนในช่วงบ่ายค่ะก็ลงพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมาดูสถานการณ์น้ำ
บอกว่าที่รัฐบาลลงพื้นที่ต้องการสร้างความเข้มแข็งให้ประชาชนไม่ได้หวังคะแนนเสียงนะคะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจสถานการณ์น้ำที่โครงการส่งน้ำ
และบำรุงรักษาลำพระเพลิง ตำบลตะขบ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา
และติดตามผลการดำเนินโครงการตามแผนยุทธศาสตร์พัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำมูล
เพื่อแก้ปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งทั้งระบบ โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวระหว่างพบปะ
ข้าราชการและประชาชนที่มารอต้อนรับตอนหนึ่งว่า วันนี้ทุกฝ่ายต้องเรียนรู้
สร้างความไว้ใจซึ่งกันและกันในระหว่างที่กำลังเดินหน้าสู่การปฏิรูปประเทศ
ซึ่งจะประสบความสำเร็จได้ทุกฝ่ายต้องร่วมมือ
เพราะว่ารัฐบาลชุดนี้เข้ามาสร้างความเข้มแข็งให้ประชาชนในอนาคตไม่ได้หวังคะแนนเสียง ทุกคนต้องปรับตัวเอง นะรัฐบาลก็ปรับตัวเองข้าราชการก็ต้องปรับตัวเองเราถึงจะไปสู่กระบวนการปฏิรูป
ประเทศได้ เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนมองว่าภารกิจในการปฏิรูปประเทศเป็นหน้าที่ของรัฐบาลอย่างเดียวมันไปไม่ได้ เพราะการปฏิรูปจำเป็นต้องอาศัยความมือทั้งสองฝ่าย นะครับทั้งสองฝ่ายอาศัยความจริงใจต่อกัน วันนี้ผมมาหัวใจเกินร้อยมามาหาท่าน นะไปทุกพื้นที่ในประเทศไทยผมต้องไปได้ นะแล้วผมก็ต้องเอาความเจริญมาสู่พวกท่านให้ได้ในทุกพื้นที่
ผมไม่มีคะแนนเสียง ไม่มีคะแนนเสียงพิเศษให้กับใคร ผมต้องให้กับทุกคน
ใครเห็นด้วยยกมือ ไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วย เห็นด้วย เพราะคือใครหรือฟังไม่ทันอะช้าหน่อยไม่เป็นไร
สำหรับการดำเนินงานตามแผนการจัดสรรงบประมาณปรับปรุงระบบเขื่อนลำพระเพลิง
ก็ได้ปรับปรุงคลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งซ้ายของโครงการเพื่อเพิ่มความจุ
จาก สิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เป็น ยี่สิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
สำหรับใช้ในการผันน้ำจากเขื่อนลำพระเพิงไปอ่างเก็บน้ำลำสำลาย
ซึ่งจะส่งผลให้พื้นที่การเกษตรกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน ไร่ มีแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภค
ส่วนปริมาณน้ำในเขื่อนลำพระเพิงขณะนี้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหกสาม ล้านลูกบาศก์เมตร
สามารถจะใช้ได้ถึงเดือนสิงหาคมค่ะ
ก่อนการลงพื้นที่ในช่วงเช้านายกรัฐมนตรีก็เดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่ทำเนียบรัฐบาลก่อน
ป้ายทะเบียน สี่ กต สองเก้า เป็นครั้งแรก
จากเดิมที่ใช้รถยนต์ส่วนตัวยี่ห้อ เมอร์เซเดส-เบนซ์ กันกระสุนสีดำ
ทะเบียนยหญิงคอควายหนึ่งแปดแปดหนึ่งกรุงเทพมหานคร
โดยรถคันใหม่เป็นรถที่สำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
ทำสัญญาจัดซื้อไว้จำนวน สี่ คัน เป็นรถกันกระสุนคันละ สิบเก้าล้านห้าแสนบาท
รวมวงเงิน เจ็ดสิบแปด ล้านบาทค่ะ ซึ่งก็มีการส่งมอบให้กับทีมรักษาความปลอดภัยนายกรัฐมนตรี
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ